เพราะอยู่ล้อจากรถพ่วงสิบแปดล้อ

โชคดีไม่มีคนในร้านค้าได้รับบาดเจ็บนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณถนนเทพรัฐ
หรือถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่สี่สิบสอง

อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

คนอยู่ในร้านและชาวบ้านตกใจ

หลุดมาได้ยังไงนะครับ

ตำรวจภูทรบางประกงพร้อมด้วยหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาก็

ก็พบว่าเป็นล้อรถบรรทุกนะฮะ
หนึ่งล้ออยู่ภายในร้านขายอาหาร
ของนางผ่องศรีจันมณีอายุห้าสิบแปดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานคือวันเสาร์
โชคดีที่ร้านค้าหยุดวันเสาร์

ถ้าไม่หยุดคุณดูสิเข้ามาตรงโต๊ะที่นั่งตรง
ถ้ามี คนนั่งกินข้าวอยู่เนี่ย อันนี้เลย
แต่ก็ทำให้ชาวบ้านและก็แม่ค้าร้านอาหารร้านอื่นในแถบ

แล้วก็กลัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อีก
เพราะเปิดร้านอยู่ข้างถนนถูกต้องไหมนะครับเอาฟังเสียงพ่อค้าแม่
รู้ว่าอะไร ไม่รู้อะไรนึกว่าคนวิ่งเข้ามานึกว่ารถที่มันมาจากทางนู้นถลายเข้ามาในนี้

มือไม้ ตะหลิวแต่เราหลุดเมื่อกี้เนี่ย

ส่วนรถบรรทุกนี่เจ้าปัญหาก็คันนี้แหละครับ

โดยล้อตัวรถตัวตัวพ่วงฝั่งขวาด้านหลังนั้นหายไปหนึ่งล้อนะครับ นายประนงธาระว
อายุ สี่สิบสอง ปีเป็นคนขับ
ให้การบอกว่าขณะที่กำลังขับรถไปส่งสินค้าที่สมุทรประการ
พอมาถึงที่เกิดเหตุนะครับซึ่งก็ขับรถอยู่เลนทางด่วนด้านใน
จู่ล้อรถของตัวเองฝั่งขวาเนี่ยนะฮะ
ก็หลุดออกจากรถแล้วก็กลิ้งวกเข้าไปชนแบรีเออร์เกาะกลาง
ก่อนจะลอยข้ามไปที่เลนคู่ขนานไปตกใส่ร้านค้า

เออขึ้นแหลมก่อนแล้วก็พุ่งขึ้นมาแบบนี้นะฮะ
ไม่ใช่แบบว่าถลายมาเฉยโอ้แต่พุ่งมาแบบนี้

ใช่ค่ะเพราะว่าก็ตรวจสอบสภาพรถ